อีกเหตุการณ์หนึ่งมียิงกันเหมือนกันแต่สถานที่ที่เขายิงนี่สิ
ตำบลเสาธงหินที่นนทบุรี จะเห็นว่าเนี่ยผู้ชายเสื้อขาวๆเนี่ยนะยืนอยู่ตรงประตูด้านในร้านครับหลังจากนั้นมีผู้ชายเสื้อดำผู้ก่อเหตุเปิดประตูเข้ามา ชักอาวุธปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ยิงใส่กลางร้านเลยอะ แล้วตอนนั้นคุณผู้ชมเห็นไหมสี่โมงเย็นเนี่ยโอ้เด็กนักเรียนเดินเข้าเดินออกจากร้านกันเยอะเลย

ยิงใส่เขาจ่อๆเลยนะคุณผู้ชมฮะโชคยังดีครับ นายบาสลื่นล้มพอดีกระสุนก็เลยไม่โดนเขา หลังจากนั้นนายดำมือปืนเนี่ยวิ่งไป
ขึ้นมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปครับ ส่วนในบาสผู้เจ็บครับ ค่ะ
มีอาการหัวปูดนะหัวปูดต้นคออักเสบแล้วก็ปวดตามหัวไหล่
แล้วก็ ลำตัวซีกซ้ายด้วยครับ ครับ โอ้ทั้งหมดทั้งมวลนะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลยนะคุณนะตั้งแต่การบุกมา
ชักปืนออกมาการทำร้ายกันหลังเคาน์เตอร์นะฮะ
หลังเกิดเหตุทางชุดสืบสวนสพบางใหญ่
แกะรอยกล้องวงจรปิดทั้งหมดแล้วครับจนทราบว่าคนร้ายเนี่ยคือนายดำฮะ
นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มตัว นายดำเนี่ยไหวตัวหลบหนีออกจากบ้าน
แต่ไม่นานเจ้าตัวก็ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจ
ว่าน่าจะทนแรงกดดันไม่ไหวนะครับนี่นายดำถูกจับกลุ่มตัวแล้วนะ
เขาใส่หมวกแล้วผมยาวก็เป็นคนเดียวกันกับในคลิปวงจรปิดแล้วครับ
สารภาพแบบนี้ฮะสาเหตุที่ทำร้ายเนี่ย
จากก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนนายบาสพาพวกมารุมทำร้าย
เพื่อนรุ่นน้องของเขาที่เป็นธอมจากนั้นมีการพูดคุย
ตกลงค่าเสียหายกันเรียบร้อยแล้วนะแต่ผมเนี่ยยังแค้นฝังใจมันอยู่ อืม
ผมก็เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของนายบาสมาโดยตลอด
แม่จริงแล้วคุณมันจบไปแล้วนะประเด็นนั้นน่ะ เออแต่ตัวของผู้ก่อเหตุนายดำเนี่ย ค่ะ
โอ้โหทำไมไปแค้นเขาอยู่แค้นในบัสอยู่นะฮะ
ทีนี้มาพบที่หน้าร้านแมคโดนัลก็เลยลงมือก่อเหตุแบบนี้นะครับ
จากนั้นก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เพื่อนชื่อเบิร์ตเนี่ย
นำอาวุธปืนไปโยนทิ้งที่สะพานเจษฎาบดินแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีนะคุณนะ
ถามว่าเบิร์ตล่ะเบิร์ตที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเอายังไงต่อ
ต่อมาครับตำรวจไปติดตามจับกลุ่มตัวเบิร์ตได้ครับ
ได้ที่บ้านพักย่านจังหวัดปฐุมธานีโดยแจ้งข้อหาในดำก็คือ
ข้อหาฐานร่วมกันพยายามฆ่าทำร้ายร่างกายพกพาอาวุธปืนไปในเมือง
หมู่บ้านทางสาธารณะแล้วก็มีข้อหายิงปืนในที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรครับส่วนเบิร์ตที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
อยู่ระหว่าง รวบรวมพยาหลักฐานขอสารออกหมายจับอยู่
เนื่องจากว่าเบิร์ตยังให้การปฏิเสธกับเจ้าหน้าที่อยู่ครับ
จากนั้นก็มีการนำนายดำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีต่อไปฮะ